อย่าเรียกดราม่าเลยดีกว่าเรียกว่าฝากกระแสดราม่าทุกประการแล้วกัน
เขาก็พานักร้องในสังกัดนั่นก็คือน้องลำไยหายทองคำ
ไปร่วมงานบุญงานฉลองกระถิ่นพระราชทาน
กับสมาคมนักร้องเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยที่วัดไผลล้อม
จังหวัดนครปฐมช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งในงานเดียวกันนี้นะคะช่วงเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตของเหล่าศิลปินลูกทุ่งมากมายเลย
ตอนแรกเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็ทราบดีว่าน้องลำไยเนี่ยนะจะไปร่วมร้องเพลงด้วยในช่วงหัวค่ำ
แต่พอผู้สื่อข่าวไปถึงงานปุ๊บกลับได้รับแจ้งว่าเอ้าน้องไม่ได้มาขึ้นโชว์แล้ว
มาร่วมงานบุญตอนสายแล้วก็เดินทางกลับไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ
น่าเสียดายนะคุณผู้ชมเสียดายมากเลย
คือเสียดายที่ไม่ได้เจอด้วยนะคะแล้วก็เสียดายที่เราไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องลำไย
หลังจากที่นายห้างประจักรชัยเปิดคดีเกาเหลากับน้องอาร์มชุติมาไปแล้ว